เขาบอกว่าทริปนี้มันเป็นทริปที่เหมือนเป็นการจัดทริปทำบุญ
แล้วคุณน่าจะคงจำได้จำได้ไหมว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์
เนี่ยเขาเรียกกันว่าทริปน้ำไม่อาบมาอีกแล้วนะคะ
จัดทริปกันไปนะคะจะไปจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เขาค้อ
และปรากฏว่าไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านตรวจสกัดจับและตรวจรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
มันก็เลยเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ใช่เขาจัดกันเป็นทริปคุณ
แล้วเนี่ยพอดีจังหวะที่มีเจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านตรวจเนี่ย
ก็กลายเป็นเกิดปะทะคารมไปกับเจ้าหน้าที่ซะอย่างนั้น

การกุศลไปทำความดีนู่นนี่นั่นโน่น
ตำรวจก็ไม่สนใจเราขอตรวจมอเตอร์ไซค์สักหน่อยก็แล้วกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจของสพนไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็แน่นอนเข้ามาตรวจอย่างที่บอก
รถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งหลายสิบคัน

เราบอกว่าบางคนก็แล้วกันเขาไม่พอใจ

กลับไม่ได้รับการสนับสนุนเพราะแบบนี้

มันมีคลิปคือเขาโพสต์

เพราะคนคนนี้ที่เป็นคนจัดทริปเนี่ย

เขาเอาคลิปมาโพสต์ว่าเขาเป็นคนจัดทริปนี้เอง

มีการนัดหมายกลุ่มสมาชิกให้เตรียมตัว

ภูทับเบิกแล้วก็เขาค้อที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็จะจัดขึ้น สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้

เจ้าตัวคนที่พูดก็ยืนยันด้วยว่า
งานนี้เขาจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
ทีนี้แน่นอนว่าพอมันมีคลิปแบบนี้เผยแพร่ออกไป
ว่าจะมีกลุ่มแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่มากันจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการ มาตรการไงคุณใช่ไหมเขาก็ต้องมีมาตรการอย่างเข้มงวดเคร่งครัดก็เลยไปสั่งการให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางสายหลักหก
จุด และสายรองอีก สิบสี่ จุด

ขี่มาตรงนี้พอดีค่ะ

ก็มีรายงานเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถเฉ
มาด้วยแล้วก็มีคลิปนี่แหละค่ะ

แข่งรถกันบนถนนทางหลวง

มันก็มีภาพแบบนี้ปรากฏออกมา

ทริปนี้เข้ามา คนก็เลยไปวิพากษ์วิจารณ์
มันมีการแข่งรถกันบนถนนทางหลวงนะ

พลตำรวจตรีธเดชกล่อมเกลี้ยงสั่งการให้ตรวจสอบ

ตามคลิปที่เห็นมาดำเนินคดีแล้วนะคะ

จากภาพที่ปรากฏไปที่มีการประทะคารมกันเนี่ย

ทำความผิดตามพรบจราจรทางบก

ตามพรบรถยนต์อีกสองร้อยเก้าสิบห้าราย

วันนี้จะมีการกวดขันมากขึ้นตั้งด่านสกัดตอนขากลับอีกให้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
ทราบแล้วว่าจะมีการใช้เส้นทางลัดทุ่งนาด้วยท่านบอกแบบนี้
หลบหนีตำรวจจะสั่งให้ดำเนินคดีทุกราย
ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดแม้จะมาทำบุญทำความดีก็ตาม
แต่ดูจากรถจักรยานยนต์ที่ขี่กันไปหลายคันคุณก็แต่งมาผิดกฎหมายมีการดัดแปลงมีการแต่งซิ่งเห็นไหม
มีการดัดแปลงอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ
ดัดแปลงท่อให้มันเสียงดังแบบนี้อันนี้มันก็ผิด
นะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณตำรวจเขาด้วย
คนที่ทำถูกต้องแล้วก็ว่าไปตามนั้น
แต่ว่าเราเข้าใจว่าเจตนาคือต้องการไปทำบุญกัน
แต่กฎหมายมันก็มีกับเรื่องของรถที่มันแต่งแบบอย่างผิดกฎหมายขึ้นมา